คุณผู้ชมคะมาเจาะเป็นจุดลงพื้นที่กันบ้างนะคะ
ที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลาก็ยังมีหลายตำบลนะคะ
ปริมาณน้ำถือว่ายังท่วมสูงอยู่
ส่วนหลายจุดน้ำระบายลงสู่ทะเลไม่ได้

รวมถึงสิ่งที่ตามมาเวลาน้ำท่วมแบบนี้

เราไปติดตามรายงานจากคุณอารยาโพจากันค่ะ หมอนัดวันที่หกก็ไม่ได้ไป ไปโรงพยาบาล
สายลมพูนสวัสดิ์ชาวระโนดจังหวัดสงขลา
เล่าถึงความลำบากในแต่ละครั้งที่จะต้องออกไปตรวจตา
หลังจากทำการลอกต้อตา
และเมื่อน้ำมาการเดินทางเข้าออกทำได้ยากลำบาก
ขณะเดียวกันต้องรักษาความสะอาด
เพื่อไม่ให้ตาอักเสบจึงทำได้ยากขึ้น ฝั่งนู้นก็ลำบากหนูก็อยู่ข้างบนข้างล่างก็เต็มน้ำตั้งแค่นี้อยู่ ก็คือนั่นกะ
ชาวระโนดจมอยู่ใต้น้ำมานานนับสัปดาห์
เพราะพื้นที่ตำบลระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
เป็นพื้นที่รุ่มต่ำอยู่ติดกับทะเล
และเป็นจุดรับน้ำก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเล
น้ำจากพัทธลุงและนครศรีธรรมราชจะไหลมารวมกันที่นี่
สัญจรไปมาของประชาชนนั้นเริ่มลำบาก
และที่สำคัญเมื่อน้ำท่วมขังนานโรคที่มากับน้ำก็ยิ่ง
สร้างปัญหาให้คนที่นี่มากขึ้น โอ้พ่อเต็มหมดเลยบวมไม่รู้ไปไหนเนี่ยดีมาไม่เจอจี นั่นหนูทาย

อยากได้อะไรเพิ่มไหมคะ นี่ตรงเนี้ยหมดเลยนะบวม
ก็มียาน้ำกระทะแหละว่าย้ายพ่อว่าจะพาพ่อหาหมอแกไม่ไป
แกไปวางกัดนี่น่าไปวางอีกแล้วเนี่ย
นั่นหนูคอยทายาเดี๋ยวมาก็ทาอีก จ้ะ
แล้วก็ให้กินยาแก้แพ้แก้คันที่หมอเอามาให้วันนั้นมาแจก
หมอออยที่อสมพายเรือแจกวันนั้นแหละ
เดี๋ยวว่า ตอนเช้าไปรับของกันตอนเช้าแจกยาแต่ไปไม่ทัน
ไม่ใช่ไปไม่ทันคือว่าไอ้ตัวนี้มันเอาเรือไปพายเล่นอยู่ข้างนอก
ก็ไม่มีเรือออกก็เลยไม่ได้ยามายาก็หมด
ไม่ได้แต่ของแจกมาคนถุงนั่นแหละ
ทุกตำบลของอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะที่หมู่บ้าน
หลายหมู่บ้านบ้านเรือนของประชาชนอยู่ในพื้นที่รุ่มต่ำ
และยังมีน้ำท่วมสูงอยู่ในสภาพน้ำขัง
รวมถึงพื้นที่การเกษตรทั้งนาข้าวสวนปาม
ถูกน้ำท่วมเป็นวงกว้าง เนื่องจากน้ำทะเลสาบหนุนสูงหนัก
ชาวบ้านบางครอบครัวต้องทิ้งครัวเรือนขนข้าวของมาไว้บนถนน
และไปอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องชั่วคราวและยังไม่สามารถกลับมาเข้าบ้านได้
บางส่วนต้องทำสะพานไม้ชั่วคราวการเข้าออกแทบทุกหลังถูกน้ำท่วม
และยังต้องอาศัยเรือในการเข้าออกจากหมู่บ้าน
โดยเฉพาะที่อยู่ในส่วนลึกเข้าไปจากถนนใหญ่
ในก่อนหน้านี้เราเราก็จะมีเข้ามาสำรวจพื้นที่อยู่ตลอดอยู่แล้วคือในการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสาม

แต่ตอนนี้เป็นในขั้นที่สองที่พอเกิดสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ก็เกิดให้ทำน้ำท่วมขังเราก็จัดกำลังพลทหารเราเนี่ยลงมาช่วย
ในการอำนวยความสะดวกในการขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง
หรือว่านำถุงยางชีพมามอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่
แล้วก็หลังจากหลังจากนี้แล้วในห่วงที่น้ำกำลังรอระบายอยู่
ก็จะเป็นห่วงการฟื้นฟู เราก็จะประสานกับทางหน่วยงานของทางจังหวัดเนี่ยเข้ามาช่วยเยียวยาในส่วนนี้ครับ
สภาพน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอาจกินระยะเวลานานนับเดือน
กว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
เนื่องจากยังมีมวลน้ำจากจังหวัดพัทลุงและนครศรีธรรมราช

ชาวบ้านที่นี่ต้องอยู่กับปัญหาน้ำขังอีกนาน
กว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
อริยาโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน